ภายหลังเกิดเหตุการณ์ที่สยามพารากอนคนก็ตั้งคำถามว่าประเทศไทยควรหรือยัง

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมบอกว่า
ได้ประสานไปทางกศธช พบว่าอยู่ระหว่างการทำเรื่อง
ต้องรับคำสั่งจากใครและส่งอย่างไร
ซึ่งกศธชจะออกกฎและระเบียบที่เกี่ยวข้อง
และทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ที่กระจายส่งสัญญาณ
เดี๋ยวรอติดตามกันคุณผู้ชมว่าจะได้
ส่วนเรื่องการขยายเวลาเปิดปิดสถานบันเทิง

นายกเศรษฐาทวีสินครับบอกว่าการท่องเที่ยว
มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจไทย
แต่ที่ผ่านมายังมีข้อจำกัดบางส่วน
เช่นผับบาร์ที่มีเวลาปิดถึงเที่ยงคืน
หรือว่าตีหนึ่งต้องมาดูว่าเป็นไปได้หรือไม่
ที่จะปรับเปลี่ยนขยายเวลาให้บริการเพิ่มขึ้นไปอีก
จะได้แข่งขันกับเมืองเที่ยวท่องเที่ยวอื่นได้นะครับ
แต่เรื่องนี้เดี๋ยวรอในที่ประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ
เช็คกันหน่อยว่าวงเงินไหนเข้าวันไหน
และจะสามารถกดเงินสดได้หรือไม่
โดยในเดือนนี้ครับตุลาคม
วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละสามร้อยบาท
วงเงินค่าเดินทางระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน
และวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาท
ทั้งหมดนี้เข้าวันที่หนึ่งตุลาคมหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาครับ
เป็นสิทธิวงเงินที่ถอนเป็นเงินสดไม่ได้นะคุณผู้ชม
ส่วน หก ตุลาคมจะมีเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อย
บาทถึงหกร้อยบาทลดหลั่นกันไปตามวันเดือนปีเกิด
และ ยี่สิบ ตุลาคมจะมีเงินช่วยเหลือผู้พิการเพิ่มอีก สองร้อย บาทก็จะโอนเข้าบัญชี
ส่วนนี้กดเป็นเงินสดได้ครับ